ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อครอบครัวกำลังจะต้องเสียบ้านไป
วิกฤตนี้ทำให้ทุกคนต้องดิ้นรน
เพื่อช่วยกันรักษาบ้านนี้ไว้

เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
ห่วงเขาช่วยเขาทุกอย่างกลัวไม่มีบ้านเขาอยู่

ชีวิตเราต้นทุนมันไม่เหมือนกันนะคะ
หนูชื่อปนิสลาชอบพิมายค่ะ
อายุ สามสิบสาม ปี อาชีพแม่บ้านค่ะ
สมาชิกที่บ้านมีทั้งหมดเจ็ดคนค่ะ
มียายมีแม่มีตัวหนู
แล้วก็ลูกสี่คนก็จะมี
น้องเต้ น้องโต้ น้องตัง น้องข้าวฟ่างค่ะ
ตอนนี้ก็เลิกกับสามีไปแล้วได้ประมาณสี่ปีแล้วค่ะ
คือว่าก่อนหน้านี้ที่จะมาทำตรงนี้ใช่ไหมคะ

แล้วทีนี้หนูไม่ไหว
เพราะว่าหนูทำอาหารยกของหนักไม่ไหว
เพราะว่าเราเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อม
มันเดินไม่ได้ค่ะมันปวดมันล้า
ก็แต่ก่อนทำกับข้าวอยู่ที่โรงเรียน
แล้วก็มาเป็นหมอนรองกระดูกเราก็ยกอะไรไม่ไหว

เขาทุกวันนี้เขาเลยออกมาเป็นแม่บ้านอยู่ที่ปั๊มแก๊สเนี่ยครับ

ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ปั๊มแก๊สค่ะเป็นแม่บ้านอยู่
ตื่นเช้ามาเจ็ดโมงต้องเข้างานทำความสะอาด
แล้วก็ล้างห้องน้ำล้างสารฝาดลาน ฝาดห้องเครื่อง
แล้วก็เสร็จแล้วก็ช่วยเขาเติมแก๊สอะค่ะ
ก็มีบ้างเวลาเรายกน้ำแต่เราก็จะไม่ยกเยอะ
เราก็ค่อยแล้วเวลาเรานั่งขัดห้องน้ำ
มันก็จะมีปวดร้าวบ้างแต่ก็พอทนได้ค่ะ
ก็ตอนเย็นก็กลับมาขายของขายน้ำ
ทำงานเสร็จสี่โมงก็มาตั้งร้านขายของไปเรื่อย
ยันห้าทุ่มสี่ห้าทุ่มอะค่ะ
ก็ วันที่ขายได้น้อยที่สุดคือหกสิบบาทค่ะ
แบบว่านั่งอยู่ห้อยของเงี้ยพี่
ลูกค้าไม่มีเขาก็นั่งเครียดบางทีเขาก็ร้องไห้พี่
ขายของไม่ได้เขาก็จะร้อง ว่าไม่มีตังค์ให้ลูกกิน
ทุกทีต้องจ่ายค่าไฟเขาด้วยแต่เขาก็ไม่เก็บค่าไฟเรา คน
ข้างเขามีน้ำใจเห็นเราขายได้น้อยเขาก็ไม่เอา
วันทิ้งเงียบกิบเลยไม่มีคนช่วงนี้ยิ่งเงียบใหญ่เลย
เพราะว่าโควิดมันมาเราไม่ออกไปซื้อกินกัน
ก็ยังบอกเขาว่าขายไม่ได้ก็อย่าอยู่ดึกครับเข้าบ้านมานอนเถอะ
แม่ก็เป็นแม่บ้านเหมือนกันนะคะขึ้นตามตึก
ทำงานตามตึกฝาดแล้วก็ถู
มันก็เมื่อยหลังเพราะว่าหลังไม่ดีอยู่ตอนนี้เป็นกระดูกทับเส้น
ก็ให้ขวดมาก็เก็บขวดขายแล้วก็รับจ้างอย่างอื่นเรื่อยไป
เขาจ้างไปส่งจดหมายตามตึก
ขึ้นทุกตึกสี่ตึกสอดตามประตูบ้าน

ก็ใช้เต้เขาไปสอดให้

รับทำทุกอย่างครับพี่อะไรมีอะไรให้ทำก็ทำหมดครับอย่างยายให้เดี๋ยวนี้ยายเขาให้จ่ายจดหมายแทนเขาหน่อยเขาให้วันละห้าสิบผมก็ขึ้นสี่ตึก เราออกจากโรงเรียนมาสามปีแล้วครับผมมารับงานรับจ้างทั่วไปนะครับ
น้องเต้ตัดสินใจออกจากโรงเรียนมาช่วยแม่ค่ะเสียใจมากอยากให้เขาเรียนสูง
มันก็ไม่ค่อยได้รู้สึกอะไรหรอกนะครับมันคิดถึงแต่แม่ แล้วก็น้อง
เพราะน้องยังก็ยังเรียนไม่เท่าไหร่เองพี่ให้น้องเรียนดีกว่า
อย่างน้อยน้องเรียนจบสูงกว่าผมมันก็ยังมีเงินเลี้ยงแม่

ไม่รู้จะให้ใครดูจ้างเขามันก็ไม่มีตังค์จ้างแล้วอะ
บางทีเขายังต้องมาช่วยเราทุกอย่าง ต้องมาดูแลลูกเพราะเราไม่มีเวลา ให้ลูก
เช้ามาก็ต้องทำงานเย็นมาก็ต้องทำงาน
กว่าจะกลับเข้าบ้านก็ ดึก
ก็อย่างนี้ก็อยู่กันไปอย่างนี้เด็กก็เยอะ
กันมั่งรบกันมั่งก็เลี้ยงกันไป เหนื่อยยายเหนื่อย
บางทีหนูเอาข้าวโพดมาต้มใส่ถุงขาย
ใส่ถุงขายเวลาขายไม่หมดก็ให้น้องขึ้นตามตึกอะค่ะสอง
คนเลยน้องโต้กับน้องตังช่วยกัน

บาทครับ โอเคอะตังไป
สถานะทางบ้านตอนนี้ก็แย่อยู่เหมือนกันค่ะ ยิ่งแย่ บางทีไม่มีตังค์ส่งค่าบ้าน
บางทีเขาก็ไม่บอกเขาก็ปล่อยเห็นเยอะมาบอกอีกตอนที่ว่าเขาจะยึดแล้ว
งั้นน่ะ ช่วงโควิดนี่มันแย่มากๆเลยค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีหมายส่งมา
บ้านของคุณเกินแล้วนะอะไรแล้วนะ
ค่าบ้านก็ไม่มีจะจ่ายเขาเป็นหนี้เขาเป็นหนี้เขาเยอะมาก
น้ำไฟอะไรก็ไม่รู้ก็น้ำก็มาตัดไฟก็มาตัดไม่รู้กี่หนแล้ว
ห่วงเขาช่วยเขาทุกอย่างกลัวไม่มีบ้านเขาอยู่ ลูกหลานจะไปอยู่ตรงไหน
เรื่องวิกฤตที่บ้านก็คือจ่ายค่าบ้านไม่ทัน ต้องหาจ่ายค่าบ้าน ถ้าไม่จ่ายก็ไม่มีที่อยู่ค่ะ
ก็ถ้ามีทุนสักก้อนนะคะหนูก็จะมาจ่ายค่าบ้านให้หมดค่าไฟด้วย
แล้วก็จะมาลงทุนขายของเพื่อต่อชีวิตให้ดำเนินชีวิตได้ทุกวันนะคะ
คิดค่ะ อยากให้แม่สบายอยากให้แม่มี

ไม่ต้องเอาไปขอแม่ แต่เขาทำไม่ได้
ก็อยากให้สู้เลี้ยงลูกเรื่อยไปเขายังเด็กยังเล็กอยู่เขาไม่รู้เรื่อง
ต้องเลี้ยงเลี้ยงจนกว่าจะโตจนเขารู้เรื่อง
เราต้องทำอะเราต้องสู้เพราะว่าลูกเรายังเล็กทำกินไม่ได้
มันเหนื่อยยังไงก็ต้องทนทนเพื่อลูก
ลูกมันคือชีวิตของเราเขาเกิดมาแล้วเราทิ้งไม่ได้
ย
ขอต้อนรับครอบครัวของน้องลินนะครับจากจังหวัดสมุทรสาครครับ

เป็นหมอนรองกระดูกเสื่อม หนูเป็นตรงไหนนะหลัง ใช่ค่ะ ตรง

จริงแล้วมันมีอาการเตือนมาก่อนไหม

ปวดแต่เราไม่ไปหาหมอ
เพราะว่าเราคิดแค่มันปวดเฉย
แล้วมันปวดมากขึ้นมันเดินไม่ได้
หมอบอกว่าทิ้งไว้นานจนเป็นเยอะ

เราก็อาจจะมีเป็นหนักมากกว่านี้ได้

ที่ต้องรับผิดชอบ

แล้วเขาก็ต้องเลยต้องออกจากงานเหรอ?

ตัดสินใจออกมาขายของ

แล้วก็ลูกชิ้นยำลูกชิ้นทอด

เพราะว่าคนเขาไม่มานั่งกิน
ขายได้อยู่พักนึงก็ไม่ไหว
ก็ต้องไปหาสมัครงาน

พี่ตรงนี้มีที่เขารับสมัครอยู่นะ

วันละสามร้อยห้าสิบแต่ออกเป็นวิก

แล้วก็มาลงทุนขายของค่ะ

โมงก็เข้างาน
โมงก็มาจัดร้านขายของค่ะ
ขายยันสี่ทุ่มห้าทุ่ม

บอกว่ามีร้องไห้เหมือนกัน

ก็มีค่ะร้องไห้ทนไม่ไหว
เพราะว่าเราไม่มีลูกกิน

มันมีวันที่ลิน
เคยคิดว่าไม่ไหวแล้วกับชีวิตบ้างไหม?
ท้อสุดไม่มีเงินเหลือไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าบ้านแล้ว
แต่หนูก็มีกำลังใจทุกวันกับลูกค่ะ
ความรู้สึกตรงนั้นที่เราได้รับจากลูกมันเป็นยังไงบ้างลิน
มันก็จากที่เราท้อเราก็จะหาย
แล้วมานั่งคิดว่าเราต้องสู้
เต้เป็นลูกคนโตออกจากโรงเรียนกี่ปีแล้ว

ที่หนูออกนั้นหนูอยู่ชั้นไหนลูก

เป้ตัดสินใจยอมออกจากโรงเรียนลูก
ก็เห็นแม่เขาลำบากครับ ไม่ค่อยมีตังค์
ก็เลยยอมออกจากโรงเรียนมาทำงานช่วยเขาครับผม
ภาพไหนที่เต้เห็นแบบสุดเลยที่แบบว่าโหรู้เลยว่าแม่ลำบากแน่ลูก
ตอนที่เขาไม่มีตังค์ให้น้องไปกินโรงเรียนนะครับ
ก็เลยต้องยอมสละตัวเองออกมาจากโรงเรียนแล้วทำงานหาเงินช่วยเขาครับ
พอมารู้ว่าลูกตัดสินใจออกจากโรงเรียนตอนนั้นหนูรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เสียใจอยากให้เขาเรียนสูงเพราะเขาเป็นอนาคตของเรา
อยากให้เขามีอนาคตที่ดี ไม่อยากให้เขาลำบากเหมือนเรา
พอออกปั๊บเขาก็ขนขวายทำงานเลย

ไปรับจัดดอกไม้อย่างนี้ครับเป็น รูปมือเขาครับ ส่วนไหน

แล้วแต่งานครับถ้างานได้เงินเยอะเขาก็ให้เยอะครับ
อย่างสูงสุดที่เคยได้ก็ประมาณห้าร้อยครับ
ดอกไม้งานหนึ่งแล้วแล้วทำอะไรอีกลูก

หนูมีความรู้เรื่องก่อสร้างมาก่อนเหรอเต้
ไม่มีครับไปเรียนรู้หน้างานเอาเลยครับ
ไปวันแรกเลยเขาท้าให้เธอทำอะไร?
ขึ้นหลังคาเลยครับช่วงเปลี่ยนหลังคาเขาดึงน็อตออก

ปีนเลยวันแรกเป็นยังไงบ้าง

กลัวครับเป็นผมเป็นคนกลัวความสูงอยู่แล้วครับ

บางทีเขาไม่มีคนเขาก็จะมาเรียกลูกหนูไปทำ
แต่หนูจะบอกว่าถ้าสูงมากแม่จะไม่ให้ทำ
เพราะว่าแม่กลัวหนูเป็นอะไรไป
แต่นี่กัดฟันทำตลอดเลยนะ

ก่อสร้างแล้วก็มีอะไรอีกนะลูกโรงกลึง

ไปเป็นรูปมือเขาอีกครับ
คอยถอนน็อตพวกน็อตพวกอะไรครับ

แล้วหนูต้องไปอยู่ที่นั่นป่ะหรือว่าไปกลับ
บางทีก็นอนที่นั่นครับบางทีก็กลับบ้าน

ตังค์หมดผมว่าเพิ่งซ่อมมาจากต่างจังหวัดกลับมา

ก็เลยต้องนอนอดข้าวได้แต่กินน้ำสองวันครับผม

ไม่รู้ค่ะ เพิ่งมารู้ตอนที่

ไม่ครับ ผม ไม่อยากให้เขามาลำบากกับผมด้วย
แค่กับน้องเขาก็ลำบากพอแล้วครับพี่

ก็เสียใจ ที่ไม่มีให้ลูกกิน
ก็เหมือนกันนะลูกเต้เห็นแม่เหนื่อยขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างลูก
รู้สึกสงสารเขาครับอยากให้ช่วยเขามากให้มากที่สุดครับ
สองหนุ่มช่วยแม่ทำอะไรกันบ้างลูก
เวลาแม่ขายขายน้ำคนข้างในเขาใส่
เขาสั่งก็หนูก็ออกมาบอกแม่ครับ

ใช่ค่ะเขาจะวิ่งมาบอกแม่
เขาสั่งน้ำสตอเบอรี่นะแม่เขาสั่งน้ำส้มนะ
เขาเอาสองแก้วสามแก้วอย่างนี้เขาไปส่งแล้วเดี๋ยวคนที่ส่งเขาก็จะให้ค่าเดิน

ไหนลูกใครใครเคยได้ติ๊บจากลูกค้าบ้าง
หนูได้สี่สิบหนูได้ห้าสิบ
บัฟด้วย บัฟกันด้วย

กระดูกแล้วก็ไก่
มีปลาดุกแล้วก็ไก่ย่างที่บางทีเราขายไม่หมด
ขายหน้าร้านไม่หมดอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินขึ้นไปขายอะค่ะ
หนูเห็นแม่เหนื่อยไหมลูกสองคน

แล้วให้กำลังใจแม่อยู่บ่อยนะลูกเนาะ ใช่

มาถึงยายจันทร์บ้างยาย
ดูท่าแล้วยายก็ไม่ค่อยดีร่างกาย
ไม่ค่อยดี มีความดันกระดูกทับเส้น

เวลามันเป็นอาการมันเป็นยังไงบ้างครับ
มันจะปวดล้าวไปหมดเลย
แล้วหมอเขาก็เรียกไปนัดกายภาพกายภาพเสร็จ
ค่อยชั่วเขาก็นัดยาทุกทีสองเดือนสองเดือนไม่เอายาที
โอ้โหแล้วผมเห็นนะยายก็แบบช่วยครอบครัวนะพยายามที่จะช่วยอะ
อย่างไปเป็นทำความสะอาดเหมือนกันเหรอครับ
จ้ะตามตึกในหมู่บ้านเขาจ้างเป็นรายวัน แต่เงินออกทุกวันที่สิบห้ากับสิ้นเดือน

ยายเห็นเขาทำงานขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ทุกคนนะคะคุณผู้ชมจ๋าอย่างที่บอกแหละบอกว่าในบ้านหลังนี้นะไม่มีใครงอมืองอเท้าเลยนะ
ช่วยกันได้ตามอัตภาพตามกำลังที่ทุกคนมีอยู่เนี่ยอย่างยะทวด
ยายทวดขายผักเป็นดองกันกับยายเขาเอามาให้ขายอะค่ะ ขายถุงละสิบบาท
อย่างนั้นเวลาย่าทวดไปขายพงขายผักข้าวฟ่างไปด้วยไหม?
ไปค่ะ บางทียายเอาผักไปขายเขาก็จะช่วยกัน
ผักกำละสิบบาทค่ะสิบบาท
ลินตอนนี้หนูรู้สึกยังไงบ้างในหัวอกหนูเลยว่า
ทุกวันนี้ยังต้องลำบากกันอยู่ขนาดนี้ลูก
เพราะเราไม่ไม่มีต้นทุนที่ดีอะค่ะเรามีต้นทุนที่ลำบากมา
เราก็ต้องสู้สู้จนถึงที่สุด
แล้วถ้าได้เงินไปต่อชีวิตนี่หนูจะเอาเงินไปทำอะไรก่อนเลยอันดับแรก
ก็คือค่าบ้านแล้วก็ค่าไฟที่จะต้องไปจัดการให้เรียบร้อย
พวกเราทุกคนนะรวมทั้งทีมงานและคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่นะ
ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของลินนะครับให้เดินต่อให้ได้
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดนะครับสู้นะ

คุณผู้ชมครับวิกฤตนะฮะอาจทำให้เราเหนื่อยได้ท้อได้แต่เรายอมแพ้ไม่ได้
ครอบครัวของลินก็เช่นกันครับที่วันนี้จะมาขอสู้เพื่อครอบครัว

ช่วงหน้านะครับเรามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องลินนะฮะ
สมุทรสาครนะครับให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่เกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของน้องลินนะครับ
จากจังหวัดสมุทรสาครจะมากู้วิกฤต
หาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ใช้โอกาสที่อยู่ตรงหน้าแล้วให้เต็มที่นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องลินมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดเนี่ยนะครับตั้งมาเพื่อครอบครัวของเรา นะฮะ

ในห้าเรื่องเนี่ยลินมั่นใจเรื่องไหนเลือกเรื่องนั้น
แล้วเก็บที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งน้ำส้มคั้น เรื่องที่สองจังหวัดสมุทรสาคร เรื่องที่สามยอดนักสืบจิ๋วโคนัน เรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้าโด
ราเอมอน น้ำส้มคันค่ะ เรื่องน้ำส้มคันครับ
ที่ร้านขายน้ำอะไรบ้างเอ่ยยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
มะนาว น้ำส้ม น้ำสตรอเบอรี่ สับปะรด
กำไรดีไหมหนูพอได้ไหม

หรือขึ้นอยู่กับฤดูของส้ม
ใช่ค่ะอยู่ที่ส้มด้วยว่าโลหนึ่งจะเท่าไหร่
เอาล่ะหนูเรื่องน้ำส้มคันนะครับพร้อมไหม

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีส้มนะครับ แล้วก็มีเครื่องคั้นให้นะฮะมีน้ำเชื่อมเนาะ ค่ะมี
มีเครื่องปรุงหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกลือมีมะนาวนะฮะ
มีแก้วมีหลอดให้เรียบร้อยน้ำแข็งมีหมดนะฮะ
นี่คือตัวอย่างน้ำส้มคันในแก้วนี้
เดี๋ยวหนูจะต้องทำออกมาให้เป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ

น้องเต้มาเชิญลูก
และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
ทำน้ำส้มคันจำนวนหกแก้วภายในเวลาสามนาที
วันวันหนึ่งขายน้ำส้มได้สิบกว่าแก้วค่ะ

โจทย์ข้อนี้ไม่ยากค่ะแต่ต้องทำให้ได้ค่ะ

แก้วที่หยุดผ่านไปแล้วครับคุณหยุดครับ
แก้วที่หนึ่งผ่านไปแล้ว
คุณผู้ชมครับ

นี้คงได้หนึ่งแก้วนะครับแก้วที่สองนะครับไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
แก้วที่สองแล้วฮะ
สวัสดีครับ
เร็ว

ไม่
คนแล้วลูก
แก้วที่สามแล้ว

เร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

เร็ว
เร็ว
สวัสดีครับ
เร็ว
เร็ว
เร็ว
เร็ว

ต้องเอาใจช่วยกันนะครับ

ด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่อง
จังหวัดสมุทรสาคร
นักสืบจิ๋วโคนัน
สวัสดีครับ

ทำไมเลือกเรื่องนี้ให้น้องเต้
เขาบอกเคยเห็นเขาดูค่ะ
เอาละไม่รู้นะครับนี่คือครอบครัวชี้ชะตากันเองนะฮะ

ขอเชิญน้องเต้มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ แม่บอกว่าเต้ชอบดู

ดูมานานแค่ไหนล่ะครับ

โคนันเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับอะไรลูก
การสืบสวนฆาตกรครับ

ก่อนที่โคนันจะกลายร่างเป็นเด็กแบบนี้

นักเรียนมัธยมปลายที่มีชื่อว่า

คุโดชินอิจินะครับ
เออเกี่ยวกับโคนันนะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คูโดชินอิจิ เรียนอยู่โรงเรียนอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งโรงเรียนมัธยมปลายเทตัน
ตัวเลือกที่สองโรงเรียนมัธยมปลายเฮเซ
ตัวเลือกที่สามโรงเรียนมัธยมปลายโทลิ
ตัวเลือกที่สี่โรงเรียนมัธยมปลายโตคุ

แล้วมีวันหนึ่งผมได้ดูวันที่คนนำไปโรงเรียน
และผมคุ้นๆชื่อโรงเรียนคลองนำผมทำได้แน่ครับ

ข้อที่หนึ่งครับโรงเรียนมัธยมปลาย เทตันครับผม
ตัวเลือกที่หนึ่งโรงเรียนมัธยมปลายเคตันครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันหลังจากที่ตอบครบแล้วสี่ข้อ
ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ยายจันทร์ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
เรื่องจังหวัดสมุทรสาคร

เรื่องโดราเอมอน

ขอเชิญยายจันทร์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บ้านหลังนี้ยายจันอยู่มากี่ปีแล้วครับ

ประมาณสิบสองปีสิบกว่าปีแล้วนะครับ
จริงแล้วนี่คือห้องของใครครับ

แล้วยายเข้าไปบ่อยไหมครับ
ก็เข้าไปก็ไม่บ่อยครั้งเท่าไหร่เวลาไปดูหลาน
เหมือนว่าจะมีชั้นเก็บเสื้อผ้าใช่ไหมฮะ
แล้วข้างบนนั้นน่ะมันจะมีกระจกติดอยู่ด้วย
รอบกระจกเนี่ยจะเป็นตัวการ์ตูนรูปสัตว์ชนิดต่าง
มีทั้งช้างลิงสิงโตเสือยีลาฟผีเสื้อ
แมลงเต่าทองและพึ่งโอ้โหเยอะไปหมดเชียว
คำถามอยู่ตรงนี้แหละครับยายจันทร์ครับสมาธิดีนะฮะ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

มีตัวการ์ตูนรูปผีเสื้อทั้งหมด กี่ตัว
ตัวเลือกที่หนึ่งสามตัว

และตัวเลือกที่สี่หกตัว
กระจกบานนี้ลิมเขาเป็นคนซื้อมา
แต่ยายเดินผ่านแต่ไม่รู้ว่าผีเสื้อมันมีกี่ตัว
โจทย์นี้ไม่ยากหรอกมันใกล้ตัวมาก

ถ้าพร้อมแล้วยายจันเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
เลือกจากตัวที่สามห้าตัวค่ะ
ตัวเลือกที่สามห้าตัวครับ
ยายจันครับยังไม่หมดหน้าที่ครับ

ยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องก็คือเรื่อง
จังหวัดสมุทรสาครและเรื่องโดราเอมอน

ขอเชิญน้องโต้มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถ้าเลือกขอของวิเศษได้จากโดราเอมอนหนูจะขออะไร

ไฟฉายย่อส่วนเพราะอะไรลูก
มันย่อส่วนให้ตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ได้

จำหน้าของโดไลมอนได้ไหม

น่าจะสีแดงครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะฮะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดคือกระดิ่งของโดราเอมอน
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง

ตัวเลือกที่สามและตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่
ผมดูโดราเอมอนอาทิตย์ละสองครั้ง
ผมจำได้ว่า กระดิ่งสีเหลืองปอกคอสีแดง
ผมก็คุ้นว่ากระดิ่งมันเป็นรูปไหน
เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ
ตัวเลือกที่สามภาพที่สามครับ
ตัวเลือกที่สามภาพที่สามครับ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ
เอาละครบแล้วสี่ข้อนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นเรามาเอาใจช่วยกันนะครับ
ครอบครัวน้องลินนะฮะจะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อหรือไม่นะครับ

คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องลินนะครับ
จากจังหวัดสมุทรสาครนะครับว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท

ยังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้

จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเองนะครับ

พร้อมแล้วนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับ
จากเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันครับ ตอนนี้ก็รับทำทุกอย่างครับพี่อะไรมีอะไรให้ทำก็ทำหมดครับมันคิดถึงแต่แม่ แบบว่านั่งอยู่ห้อยของเนี่ยพี่
สามปีแล้วครับให้น้องเรียนดีกว่า อย่างน้อยน้องเรียนจบ
สูงกว่าผมมันก็ยังมีเงินเลี้ยงแม่

เรียนอยู่โรงเรียนอะไร

โรงเรียนมัธยมปลายเทตันครับผม

ถูก

คูโดชินิจินะครับเรียนอยู่โรงเรียนมัธยมปลายเทตันนะฮะ

หนึ่งข้อครอบครัวของน้องลินจากสมุทรสาคร
ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ฉะนั้นนะครับที่อยากให้โชคดีอย่างนี้ไปตลอดเลยนะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ปั๊มแก๊สค่ะเป็นแม่บ้านอยู่
ตอนเย็นก็กลับมาขายของขายน้ำค่ะ ก็
วิกฤตที่บ้านก็คือจ่ายค่าบ้านไม่ทัน
ต้องหาจ่ายค่าบ้านถ้าไม่จ่ายก็ไม่มีที่อยู่ค่ะ

ทำน้ำส้มคันจำนวนหกแก้วภายในเวลาสามนาที
ลุ้นกันว่าน้องลินทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ข้อนี้นะครับ หนึ่งหมื่นบาทนะฮะ

เวลาไปทั้งสิ้นสองนาทีห้าสิบเจ็ดวินาที
เอาล่ะแต่ตอนนี้ทำไปได้แล้วสองข้อนะครับ
ครอบครัวน้องลินจากสมุทรสาครได้รับเงินทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ครึ่งทางหลังนี้นะฮะถ้าไม่พลาดนะหนึ่งแสนและหนึ่งล้านนะครับ
ข้อต่อไปนี้นะครับ มาลุ้นเงินแสนกันก่อนนะครับ
เรื่องโดราเอมอน
ขายของไม่ได้เขาก็จะร้องไห้ว่าไม่มีตังค์ให้ลูกกิน เพราะว่าหนูเห็นแม่เหนื่อย และอยากช่วยครับ คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาพใดคือกระดิ่งของโดราเอมอน

ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งแสนบาทนะครับ
ถูก

ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูก

ตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือภาพที่สี่นะครับ
คือกระดิ่งของโดราเอมอนเหมือนกับคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่หน้าจอตอนนี้
เก่งอะไร เพิ่งพลาดไปข้อเดียวนะลูกนะ
ไม่เป็นไรเนอะน้องโต้เนาะยังเหลืออีกหนึ่งข้อ
มาลุ้นเงินแสนกันต่อครับจากข้อสุดท้ายนะฮะคุณผู้ชม
เรื่องบ้านของเราครับ วันทิ้งเงียบกริบเลยไม่มีคน
ช่วงนี้ยิ่งเงียบใหญ่เลยเพราะว่าโควิดมันมา
ผมไม่ออกไปซื้อกินกันก็ยังบอกเขาว่าขายไม่ได้
ก็อย่าอยู่ดึกครับเข้าบ้านมานอนเถอะ
บางทีไม่มีตังค์ส่งค่าบ้านบางทีเขาก็ไม่บอก
เขาก็ปล่อยเห็นเยอะมาบอกอีกตอนที่ว่าเขาจะยึดแล้วงั้นน่ะ
ห่วงเขาช่วยเขาทุกอย่างกลัวไม่มีบ้านเขาอยู่
ลูกหลานจะไปอยู่ตรงไหน ก็อยากให้สู้เรื่อยไป
คำถามนี้นะครับก็คือ
ที่กระจกบานนี้มีตัวการ์ตูนรูปผีเสื้อทั้งหมดกี่ตัว
เลือกที่ตัวที่สามห้าตัวค่ะ

ถูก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

วินาทีพร้อมไหมฮะถ้าพร้อมแล้วสี่สิบวินาทีมีค่านะครับ
ขอให้โชคดีไขครับ
เอาออกเลยด้วยเอาเชิญครับไปลูก

ออกแล้วครับ
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองนะครับ

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

หนึ่งหมื่นบาท
หลังตู้หมายเลขหนึ่งก็คือ ห้าพัน
เพราะฉะนั้นเป็นที่แน่นอนนะครับว่า

ห้าพัน เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวน้องหลินจากสมุทรสาครนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
หมื่นบาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโล

จริงแล้วหนูตั้งใจว่าเนี่ยได้เงินไปแล้วเนี่ยครับ

ก็คงต้องให้เขาก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับชีวิตที่เจอวิกฤต ใช่ค่ะ
ในช่วงที่ฝนตกพายุถาโถม
แต่ถ้าเราฝ่าฟันพายุเหล่านั้นมาได้

คุณจะได้เห็นท้องฟ้าที่งดงามแน่นอน

ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะก็มีของขวัญต่อชีวิต
ให้เอาไปดื่มกันทั้งครอบครัวเลยครับนี่เลยครับ สก๊อตคอดี้ครับอ้าวรับไปเลย
น้องเหรนเด็กด้วยนะลูกนะ นี่ครับสก๊อตคอดี้นะฮะเครื่องดื่มถังเช่าสกัด
ด้วยสารสกัดจากถังเช่าทิเบตพร้อมน้ำสมุนไพรจีนสี่ชนิด
และวิตามินบีคอมเพล็กซ์แปดชนิดอร่อยสดชื่นไม่มีคาเฟอีน
แค่สิบห้าบาทมอบให้กับครอบครัวน้องลินได้สุขภาพดีกันทั้งครอบครัวเลยครับ
ดื่มทุกวันดีทุกวันนะครับเพราะสุขภาพที่ดี
เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคนนะครับและต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
สก๊อตคอดี้ที่มามอบสิ่งดีให้กับครอบครัวในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ผมได้เงินก้อนมาผมก็เลยมาถอยปิกอัพเก่าๆหนึ่งคันบางทีขับขับไปกันชน ก็หลุดมั่งบางทีก็เพลาหลุดมั่ง
ได้
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้